อ่านข่าวไปดูภาพข่าวไป
แล้วจะเล่าข่าวนี้ต้องสะกดอารมณ์พอสมควรเลยแหละ
มันเป็นเรื่องในครอบครัวดอม

แล้วลูกลูกยังเล็กขวบสี่เดือน

ย้ำนะผู้หญิงไม่ใช่กระสอบทราย
ดังนั้นผู้ชายอย่ามาระบายอารมณ์

โอ้โหนั่นคนเป็นสามีทำกับภรรยาเหรอเนี่ย
นี่ไงถึงบอก กระสอบทรายยังใช้มือนะนี่ใช้ไม้ ไม้เลยอะ
แล้วประโยคที่ได้ยินกูไม่ใช่เพื่อนเล่นกับมึงนะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไม่รู้จะย้ำเท่าไหร่

แต่ว่านี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจอในวัยยี่สิบหกปีค่ะ
อยู่กินกับผู้ชายคนนี้มาสามปีมีลูกด้วยกันคนหนึ่งหนึ่งขวบสี่เดือน
แล้วนี่เหรอนี่เหรอคือสิ่งที่เธอเจอ
โอ้โหยังมีนะตอนที่เมียเลี้ยงลูกอยู่ในบ้านเดี๋ยวให้ดู
คือผัวเปิดประตูมาปั๊บคุณผู้ชม
ผัวกลับมาถึงบ้านปั๊บน่ะ นี่คือการที่บอกใช่ไหมว่า
ฉันกลับมาถึงบ้านแล้ว เออยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดแหมบ้านนี้ดีจัง โอ้โห
มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานได้หมดนั่งกินข้าวอยู่ผัวอุ้มลูกอยู่
แล้วดอมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่คือเด็กขวบกว่าคุณผู้ชม
ให้พูดยังไงเหรอ เนี่ย เอออันนี้พีค อันนี้พีคสุดละ โอ้โห โยนอย่างเงี้ย
คือแล้วถ้าเกิดรับไว้ไม่ทันรับไว้ไม่ทันแล้วทำยังไงลูกจะเป็นยังไง
ถึงบอกไงว่าพยายามสะกดอารมณ์ในการเล่าข่าวแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ค่ะ
เธอคนนี้นะตัดสินใจเอาลูกหนึ่งขวบสี่เดือนไปขอความช่วยเหลือ
จากพี่เอกเอกพบเหลืองประเสริฐ แล้วนี่มาพามาลงจากรถฉุกเฉินมา
เนี่ยนะคะเพราะอะไรมาพบตำรวจภูทรคูคตค่ะเมื่อวานแจ้งความดำเนินคดี
ผู้ชายคนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเขาชื่อป๋องนะป๋องอายุสามสิบห้าปี
ผู้หญิงนะเล่าให้ฟังว่าอยู่กินกับป๋องมาสามปีที่ผ่านมาป๋องทำร้ายร่างกายประจำเลย
เธอคือเวลาโดนอะนะป๋องจะล็อกบ้านล็อกเพื่ออะไรอะก็ตีเธออยู่ในบ้านไง
คนจะได้ไม่ต้องเข้ามาช่วย แล้วเมื่อกี้พี่เบิร์ตที่บอกว่าเอาไม้กระหน่ำฟาด อืม
เราคุยอยู่ใช่ไม้คิวไหมอะ เออเนี่ยเอามาฟาดฟาดฟาด ก็คล้ายๆนะมัน
คิดว่าน่าจะมีกระดูกร้าวอะแขนซ้ายนะ เธอเลยบอกว่าไม่เอาละไปอยู่กับญาติดีกว่า อืม
ออกมาดีกว่าเนี่ยเนี่ยตอนที่มาก่อเหตุนะคะ เฮ้ยน้ำแข็งเธอจะเล่าแต่ฝ่ายหญิงเล่าฝ่ายเดียวไม่ได้
แล้วฝ่ายชายเขาแสดงตัวยังแสดงตัว เขาแสดงตัวพี่เบิร์ต
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าอยากฟังเสียงอยากฟังเสียงว่าแบบเขาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
มีด้วยนะมีเสียงเนี่ยมีเสียงเขาให้ฟังด้วยตอนที่เขามาถึงเขาโวยวายเขาไม่พอใจ
แล้วเขาก็ต่อว่าต่อว่าทั้งพี่เอกภพด้วยต่อว่าสื่อด้วยนะว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแหละ
ทำให้ครอบครัวผมต้องแตกแยก แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังจากปากเขาโยนลูกจริงไหม อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยวให้ขึ้นภาพไอ้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคู่กันเลยอะฟังเขาค่ะ
พี่ฟังนะลูกผมอะมันไม่รู้เรื่องอะไร ต้องมารับรู้เรื่องพ่อแม่ทะเลาะกันเหรอพี่ ผมไม่ได้โยน ผมโยนที่ไหนพี่ยังรู้ผมผมผมอุ้มตลอด

พี่เอกมีพ่อคนไหนไม่รักลูกบ้างพี่ เห็นคลิปอะไรพี่ที่ผมเองอะนะ ผมดูผมมีตั้งแต่เจ็ด มีหลายนี่มันหลายหลายเรื่องตั้งแต่ผมทำร้านเหล้าแล้วพี่ ยังไงล่ะพี่เบิร์ต เออ วะ วะผมไม่ได้ทำ
ผมโยนที่ไหน เออผมอุ้มลูกตลอด

คืออะไรอะเนี่ย ตอนนี้นะตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วว่า
ฝั่งผู้หญิงถูกสามีทำร้ายร่างกายจนเกิดบาดแผลฟกช้ำ
แล้วก็ส่งตัวไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผลการตรวจร่างกายออกมานะ
ว่าต้องรักษาตัวเกิน ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้ก็จะเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายจนสาหัส
ทีนี้คือคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายไปก่อนล่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายไป
แล้วสามียอมรับทีนี้จะต้องส่งฟ้องทันที
คือตำรวจมองว่าถ้ารอผลตรวจอีกหน่อย
แล้วหมอลงว่าทำร้ายร่างกายสาหัส
อันนี้มันน่าจะเป็นผลดีทางคดีกับฝั่งผู้เสียหายมากกว่า

ดังนั้นตำรวจก็เลยบอกว่ารออีกหน่อยละกัน
เดี๋ยวขอใบรับรองแพทย์มาก่อนนะคะ